พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครพนมกันหน่อยนะคะ
ที่นี่มีเด็กสาววัยสิบหกปีคนนึง
โดนล่ามโซ่เอาไว้กับบ้านค่ะ
แล้วคนล่ามก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
เป็นคุณตาแล้วก็เป็นคุณยายแท้เลย
แต่เขาบอกว่าเขามีเหตุผลที่ต้องล่ามเด็กเอาไว้แบบนี้

นี่คือคุณตาจอวัยแปดสิบสี่ปี
แล้วก็คุณยายกรีวัยเก้าสิบปีนะคะ
เป็นตาและยายแท้ของเด็กสาววัยสิบหกปีคนหนึ่ง
ที่อาศัยอยู่ในอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมพนมค่ะ
จอกับยายกรีเนี่ยก็มานั่งคุยกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.
แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย

คุณตาเล่าให้ฟังว่ายังไงรู้ไหม
คุณตาบอกว่าหลานติดยา
หลานสาววัยสิบหกคนนี้ติดยา
มีทั้งอาการหลอนขาดสติ
บางทีก็โวยวายทำร้ายคนอื่น
ตากับยายเลยคุยกันแล้วตัดสินใจว่าต้องล่ามโซ่
ให้หลานอยู่กับที่แล้วสงบสติอารมณ์
ยืนยันชัดเจนว่าไม่มีเจตนาทำร้ายหรือกักขังหลานแต่อย่างใดเลย
แถมยังอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหลานของเขาที
นางอาภาวดีพรมจอมรักษาราชการแทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครพนมบอกว่า
ตอนนี้จากที่ได้ไปพูดคุยกันเนี่ยนะก็ได้ให้ทั้งคำแนะนำแล้วก็สนับสนุนเงินสวัสดิการในการดูแลรักษาแล้ว
เชื่อว่าถ้าเด็กกินยาอย่างต่อเนื่องตามที่หมอสั่งเนี่ยอีกสักระยะก็จะหายแล้วค่ะ
ด้านนายธวัฒน์บานอินผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
เด็กสาวเนี่ยอยู่กับตายายมาตั้งแต่แบบเบาะแล้วเพราะว่าพ่อแม่เด็กแยกทางกันแม่เนี่ยต้องดิ้นรนไปทำงานรับจ้างที่ต่างจังหวัดแถมยังมีครอบครัวใหม่ไปแล้วด้วย
แต่ก็ยังมีติดต่อแล้วก็ส่งเงินมาให้ตลอดนะคะจนกระทั่งสองสามเดือนที่ผ่านมาค่ะ
น้องวัยสิบหกปีคนนี้กับเพื่อนเกิดหลงผิดไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเริ่มมีอาการทางประสาทเลยค่ะคลุ้มคลั่งโวยวายไม่ยอมไปโรงเรียนด้วย
ก่อนหน้านี้เคยเอาตัวไปรักษาแล้วนะคะแล้วคุณหมอก็สั่งยามาให้กินแต่คิดว่าน้องอะน่าจะไม่ได้กินยาครบตามที่คุณหมอสั่งแล้วก็คงขาดยาด้วยค่ะก็เลยอาละวาดเลยบอกให้ตายายเนี่ยกักบริเวณน้องไว้ชั่วคราวก่อน
แต่กลายเป็นว่าเพื่อนของน้องเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเลยกลายเป็นประเด็นดราม่าแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดขึ้นมาล่าสุดก็คืออย่างที่บอกพอมมาคุยเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือน้องมีอาการหลอน แล้วก็คลุ้มคลั่งจริงๆ อืมครับ